องได้ให้ล้าน

คุณสิงห์
รู้ไหมว่าได้แผ่นนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับหนู

ไม่เออ ไกลไปค่ะ

ถ้าหนูเปิดได้แผ่นนี้หมายความว่าหนูไม่ต้องร้อง

เป้าหมายของหนูที่หนูตั้งใจไว้ว่าหนูจะมาเอาหกหมื่น

ดีใจไหม

พ่อถ้าได้หกหมื่นพ่ออยู่นอนสักสองวันได้ไหม

วันสองคืน ครับผมนะฮะ จำเป็นนะพี่บอยจริง
คนเราไม่ใช่เครื่องจักรนะ มันต้องมีการพักผ่อน
แล้วมันแปลกตรงที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยนอนชดเชยกันไม่ได้

ใช่ว่าเดี๋ยวทำงานไปห้าวันแล้วนอนสองวันนี้ไม่ได้

ค่ะพี่บอยเคยคิดถึงว่าถ้าวันหนึ่งมันมันชำรุดอีกคนนึงจะทำยังไง

คิดอ้าวนี่มันเรื่องจริงนี่
มันไม่ใช่ละครที่มาหลอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ป่วยฮะ

ตั้งแต่วันนั้นผมคิดดูผมก็มานั่ง ดูว่าร่างกายเราขาดอะไรเราจะเสริมอะไร
อันดับแรกคือเรานอนไม่พอแล้วฮะ มันทำให้ผมต้องเป็นแบบนี้
เหมือนเตือนนะเรารู้แล้วครับว่าเราต้องพักผ่อนให้พอนะ

มันมีบางวันที่เคยคิดว่าหยุดได้ไหม

คนที่รอเราที่ทำงานเนี่ยอีกสี่ห้าชีวิตที่เขา ตำแหน่งเราเนี่ย อ๋อเป็นวง
ไปอยู่ตรงนั้นมันมันก็ทำให้คนอื่นที่ทำงานกับทีมเราเนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ
เราก็ชี้มุมว่าครอบครัวอีกตรงนี้เก่งไหมบอกเก่ง
ลูกพ่อทำงาน ให้กำลังใจผมก็เหมือน พูดง่ายๆเหมือนมีพลังอะไรไม่รู้ครับที่เราไปตรงนั้นนะฮะ
เหมือนที่บอกเมื่อกี้ผมจะหลับบางทีผมตีผมก็อาจมีหลับเหมือนกันนะ
มันเหมือน ครับผมหลับในฮะ หลับในนะ
เผาๆ ลดๆหน่อยเพราะตอนนี้ผมก็เลิกกินเนื้อสัตว์มาเจ็ดปีครับกินแต่ผักอะฮะ อืม ครับ

พอได้ตังค์ไปแล้วนอนสักสองวันได้ไหม
ไปหาอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายกินกัน

ไปกันแบบเป็นครอบครัวอย่างนี้
ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานอนตื่นสายนอนกอดกันบ้าง

ต้องทำให้ได้และต้องตั้งใจฟังอินโทรเพลงให้ดี
เพราะเพลงนี้หกหมื่นมาแล้ว

ก็ข้ามไปเลยนะครับสำหรับเพลงที่๓

พร้อมกับตัวช่วยที่เหลืออยู่ในมืออีกสองตัวช่วยด้วยกันนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ

เอางี้เพลงนี้

กัน เพลงที่แล้วยาก เพลงที่แล้วค่ะ
เพลงนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
เพลงนี้เนี่ยคิดว่าจะร้องได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยไหมคะ
หรือต้องใช้

ตัวช่วยเหลือสองตัวเลยนะ

ได้ร้องเพลงเก่งไง

ตัวช่วยตอนนี้นะครับได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ท่อนเลยนะครับร้องผิดได้หนึ่งคำ

คุณพ่อเพลงนี้เป็นไงคะสำหรับกุ้งกิ๊ง

จุดหนึ่งที่มันยังยังต้อง

กลัวจะผิดตรงนั้นอ่า
คุณพ่อว่าอย่างนี้พี่เป๊กว่ากุ้งกิ๊งน่าจะต้องใช้ตัวช่วย

ในกรณีที่หยุดก็ได้ตอนนี้มีสี่

เหลือสองหมื่นแต่ถ้าทำได้

เลยนะครับ

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ
เหลือใช้ได้อีกสองแผ่นนะครับ

เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุด

สำหรับเพลงนี้ตัวช่วยจะใช้

ได้
เลือกไปแล้วคือแผ่นที่หกแผ่นเดียวนะครับไม่ต้องเลือก
นั้นเลือกได้หมดนะครับแผ่นที่หนึ่งถึงห้า แผ่นไหนครับ

แผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ
เก่งคุณ

ขมับเลยคุณพ่อเกร็งอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ

เป็นหมายเลขที่คุณพ่อส่งนิ้วให้กุ้งกิ๊ง

เพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการนี้ชื่อเพลงอะไรลูก

เพลงเก่งนี่ก็ต้องห้ามร้องผิดนะคะ

ขอให้ความกระตันอยู่ของกุ้งกิ๊ง

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงมาครับ

สมาธิพร้อม

ให้รอรอพี่ก็
ได้ขอ

ให้ใครขอร้อง

เป็นคู่ครอง

ที่คอยไม้ปอง
พ่อเนื้อทอง

ก็รอมาแล้ว

จะรอเรื่อยไป
ให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ
อย่าตัดเยื่อใย

ไม่พันไม่แปล
แม้สักนาที
รักเธอไม่คลาย

สุดหัวใจ
จะหลับตานอนข้างใด
ไปหาทุกที่
รักเธอไม่คลาย

เปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดี
รักที่มีให้เธอผู้เดียว
จะสักกี่ปี
จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม
รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียว
รักคนเดียวน้องจึงต้อง
รอ ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต